สำหรับการแถลงข่าวของสอรเมื่อวานนี้เป็นการแถลงปิดศูนย์นะคะ
มีหนึ่งคนที่พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติงานด้วย
ก็คือนาวาเอกอัดนันสุราวัล
เป็นพบกรมรบพิเศษที่หนึ่งหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
เมื่อวานนี้ท่านได้พูดถึงเรื่องของช่วงการปฏิบัติงานว่ามันมีความกดดันมาก
ชีวิตทั้งสิบสามคนเป็นเดิมพันธุ์
บางช่วงหน่วยซิลที่เข้าไปหาหายไปยี่สิบสามชั่วโมง

เกือบวันและติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่กดดันที่สุดนะคะ ฟังเสียงท่านกันหน่อยค่ะ เมื่อต่างชาติมาบอกว่าพบเด็กแล้ว ทีมงานเราจึงเตรียมเสบียง เสบียงพวกเป็นน้ำ
เป็นอาหารพวกเจลพลังงาน นะครับขนม แผ่นฟลอยด์ที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ
โดยส่งทีมแรกไป สี่ คนเป็นซีลทั้งหมดนะครับ
คนแรกนะครับก็พร้อมเสบียงไป
แล้วก็คัดคนที่คิดว่า เจ๋งที่สุดแล้วนะครับสี่คนนะครับออกไป
ชั่วโมงต่อไปก็ส่งไปอีกสามคน
ในนั้นก็มีหมอภาคไปด้วยหนึ่งคนนะครับ

ให้ท่านไปดูแลเด็กๆข้างในถ้ำนะ
เชื่อไหมครับว่าสองทีมที่ส่งไป
ขาดการติดต่อไป ยี่สิบสาม ชั่วโมง

ของผู้ปฏิบัติที่ส่งลูกน้องออกไปทำงานแล้ว
ไม่รู้ว่า เป็นหรืออยู่นะครับ
เป็นหรือตาย จน

กลับมาก็กลับมาแค่สามคนนะครับ

ที่ดำเข้าไปเนี่ยโดยใช้ขวดอากาศ

ความยากของงานนี้ก็คือหนึ่งความมืด
เป็นงานใหม่ที่ทีมงานเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ

ในเรื่องของเราไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ
นาวาเอกอนันต์สุราวัลผู้บัญชาการกรมรบพิเศษที่
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือยังเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าแต่ละครั้งที่ส่งลูกน้องไปทำงานและขาดการติดต่อ
เป็นความกังวลใจในฐานะหัวหน้าทีม
หวังจะให้ลูกน้องกลับมาด้วยความปลอดภัย
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ

หน่วยงานจะนำบทเรียนนี้ไปพัฒนาขีดความสามารถของทีม
ในการบรรเทาภัยพิบัติต่อไปในอนาคต
ในช่วงเวลาของการทำงานนะคะหน่วยซิลเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ผ่านการ
เกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำมาอย่างหนักหน่วง
แต่ว่าพื้นที่ที่ลงไปทำงานมันมีความแตกต่างกับพื้นที่ที่เคยฝึกมา
ก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันกับทีมนักดำน้ำต่างชาติเอง
ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในถ้ำเนี่ยนะคะ
ได้ความรู้ใหม่ก็เลยหลังจากนี้จะมีการปรับใช้
เผื่อมีเหตุการณ์ที่มีความจำเป็นจะต้องพึ่งหน่วยซิลอีกครั้งหนึ่ง
ตอนตอนที่ผมลงพื้นที่ผมมีโอกาสได้คุยกับท่านสัมภาษณ์ท่านที่บริเวณหน้าถ้ำ
บอกว่านอกจากชีวิตของสิบสามคนที่ต้องเอาออกมาแล้วเนี่ย
ต้องรักษาเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้าไปทำงานด้วย
ให้เขาปลอดภัยมากที่สุดไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น